มาคุณผู้ชมค่ะมาดูของสวยงามกันบ้างดีกว่านะคะ
จะบอกว่าสไลด์ไอจีไปเจอจ้ะโอ้โห

ดาราบ้านเราเนี่ยสวยไม่สวยในประเทศนะ
อยู่บ้านเนี่ยก็สวยทั้งหมดเลย
เดี๋ยวมาดูก่อนนะคะว่ามีใครกันบ้างนะจ๊ะ

เชื่อว่าใครที่กดเข้าไปในไอจีของสาวใบเฟิร์นนะคะก็จะได้เห็นนี่ส่วนรวมความสวยเขาบอกว่าแบบนั้น
จะแต่งหน้าแต่งตัวใสนะลดวัยก็ผ่านค่ะ
หรือว่าจะเป็นลุกขึ้นมาแต่งตัวแบบจัดเต็มสวยฟาดแบบนี้
โอ้โห หลายคนนะเห็นตรงกันว่าใบหน้าของใบเฟิร์นมันสวยละมุนมากเลย
แบบสาวใบเฟิร์นเนี่ยจะถูกปรับแต่งเป็นลุคไหนเนี่ยก็แบบไม่เบื่อนะ
ก็แบบได้ทุกลุคเลยนะสุดยอดจริงเลย
ใบเฟิร์นผ่านไปแล้วมาดูอีกสักคนดีกว่า

ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เห็นรูปเท่าไหร่แต่เมื่อวานนี้ทวงไปเหมือนน้องได้ยิน
เราก็เลยลงรูปให้มาสักหน่อยนิดนึงก็แล้วกันนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นลุคไหนแต่งตัวชิวอยู่บ้านก็สวยปังนะ

ล่าสุดเนี่ยค่ะสวยสมมงเลยนะ

เออสาวยายาโพสต์ลงไอจีก็เรียกยอดไลค์จากเหล่า เอฟ ซี ได้ตามคาดเลย
แบบนี้เฉียวแบบนี้ยายาไม่ได้แบ๊วอย่างเดียวนะ
นะจ๊ะ เท่เขาก็ทำได้ให้เหมือนกัน น่ารักทีเดียวนะคะ มีมีมีมีขอปิดท้ายหน่อยละกันใหม่ดาวิกาคนนี้โอ้ เขาบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะที่ใช้คำว่า ค่ะ โอ้ ยอด มีอีกไหมมีอีกไหม โหเอวบางกับ เอ สี่

เขาบอกว่าอย่างนั้นไม่มีเบื่อจริง

หวานละกันอีกวันเนี่ยมาลุคแบบเปรี้ยวแซ่บเลยนะเออก็ได้ใจสุด
กันคุณผู้ชมค่ะเออลุคนี้บอกเลยว่ามาแบบสวยเก๋เท่ลงตัวสุดนะคะเขาบอกว่าเป็นเบ้าหน้าลูกรักพระเจ้า
อย่าแบบว่าอย่าหยุดสวยลุกขึ้นมาแต่งตัวบ้างก็ได้ ใช่นะคะ สวยจริง ๆ คุณผู้ชม